ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะพ่อค้าเตรียมลูกหมูไว้กว่าสามร้อยตัว
ทำเมนูอะไรหมูหันเขาบอกว่าเป็นช่วงขายดิบขายดี
เพราะว่าเป็นเทศกาลของการเฉลิมฉลองการท่องเที่ยวช่วงสงกรานนั่นเองนะคะ
คือสั่งหมูหันไปตัวหนึ่งอะ โอ้จริง กินได้ยกหมู่บ้านเลย จริง
คือเหมือนแบบว่าเวลาเขาจัดงานรื่นเริงกันในครอบครัวหรือว่า
ในชุมชนอย่างนี้ก็สั่งหมูไปแล้วก็กินกัน
อย่างที่คุณชนะบอกเนี่ยนะคะหมูหันหนังกรอบย่างหอมเลย
ผ่านไปผ่านมาบริเวณถนนมิตรภาพพื้นที่
บ้านกุฎกว้างตะบนเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
นายชายาคล้ายสุวรรณเจ้าของร้านหมูหันชายาเล่าให้ฟังบอกว่า
ช่วงนี้มีลูกค้ามาอุดหนุนซื้อหมูหันนำกลับไปกินกันในครอบครัว
เพื่อฉลองช่วงสงกรานกันเยอะนะคะ
ก็เตรียมลูกหมูไว้ย่างขายสามร้อยตัวได้
ลูกค้าส่วนใหญ่คือจริงมีทั้งขาประจำแล้วก็มีขาจรด้วยนะ
แล้วก็ต้องเพิ่มเตาย่างเป็นสิบเตาอะคุณ
ลูกจ้างให้มาช่วยย่างหมูกันอีกด้วย
ราคาดีกว่าคุณราคาหมูหันปีนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเพราะอะไร
ต้นทุนไง อ๋อต้นทุนมันสูงขึ้น
ทุนสูงขึ้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับขนาดของราคาของไซส์หมูเนาะ
เริ่มต้นตั้งแต่ตัวละนะตัวละหนึ่งพันถึงห้าพันบาท
อันนี้คือเขามีขายแบบตัวละครึ่งตัวก็มีทั้งตัวก็มีได้หมดเลยนะคะ
เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด

ส่วนใหญ่มันจะมีเป็นอะไรน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแบบเป็นซีฟู้ด
หรือเป็นน้ำจิ้มซอสดำหวานอะ ซีอิ๊วดำ

ก็เขาบอกการันตีความอร่อยเพราะน้ำจิ้มเขารสเด็ดจริงเนาะ
ช่วงสงกรานแบบนี้เขาบอกจริงโอ้โหย่างขายแทบไม่ทัน
ไม่ได้รับจองผ่านออนไลน์เลยนะแค่แบบขาจรขับรถผ่านไปผ่านมาอย่างนี้
ดูอย่างนี้สิแล้วเวลาเอามีดสับลงไป
กรึ๊บ กรอบกรอบ แล้วพอเธอสับไปเร็วๆกรอบกรอบกรอบปั๊บ
เสียงหนังหมู โอ้ยเสียงขำนิ้วตัวเอง
ไม่ใช่หนังหมูกระดูกสับกระดูกหมูไปนะคะ
ปัจจุบันค่ะร้านหมูหันชัยยาเนี่ยมีอยู่สองสาขาเนาะคุณผู้ชม
เผื่อใครผ่านไปผ่านมานะคะอยู่ริมถนนมิตรภาพ
สาขาแรกอยู่ในพื้นที่บ้านกุฎกว้างและสาขาที่สองอยู่ในพื้นที่บ้านสำราน
ทางไปอุดรธานีนะจ๊ะ มันกินได้ทั้งตัวจริงนะ
เออใช่ แต่ผมบอกให้นะทีเด็ดเลยนะ
อันนี้ไม่รู้ใครชอบหรือเปล่านะแต่ผมชอบ

เฮ้ยอันนี้หางหมูเลย